นาฬิกาสามนาทีติดตามข่าวเช้าไทยรัฐกันนะครับ
เลียงไทม์ไลน์ตั้งแต่เวลาที่เราเจอน้องๆทั้งสิบสองคนกับโค้ชภายในถ้ำ

และหลังจากผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงรายเนี่ย
ได้ออกมาแถลงในคืนของวันที่สองกรกฎาคมเมื่อเวลาประมาณสองทุ่มครึ่งเออสี่ทุ่มครึ่งนะครับ
เราก็ดูเรื่องของสภาพฟ้าฝนด้วยแล้วก็ไทม์ไลน์หลังจากช่วงเวลาที่เราเจอเด็กนะครับ
ก็หลังจากผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงรายแถลงข่าวยืนยันว่าพบทั้ง สิบสาม ชีวิต
ตั้งแต่เวลาประมาณสี่ทุ่มครึ่งตลอดทั้งคืนของวันที่สองกรกฎาคม
ก็ไม่มีฝนตกลงมาเพิ่มนะครับทำให้น้ำภายในถ้ำอยู่ในระดับคงที่ตลอดทั้งคืนครับ
เมื่อเวลาเที่ยงคืนครึ่งทีมดำน้ำรวม ยี่สิบ นายได้เดินทางเข้าถึงจุดเนินนมสาว
ซึ่งเป็นจุดที่พบทั้ง สิบสาม ชีวิต เพื่อให้การปฐมพยาบาล ตรวจสุขภาพในเบื้องต้น
ทั้ง สิบสาม คนมีสุขภาพที่ดี โดยส่วนใหญ่อยู่ในเกณฑ์ปกติหรือสีเขียว
มีสองคนครับที่มีอาการบาดเจ็บเล็กน้อยแล้วก็อ่อนเพลียอยู่ในเกณฑ์สีเหลืองครับ
เขาก็แบ่งเรื่องของอาการเจ็บป่วยเป็นระดับสีสีแดงสีเหลืองสีเขียว
สีเขียวนี่หมายถึงสบายดีแล้วก็ส่วนใหญ่เด็กนั้นสบายดีนะครับ
ส่วนเรื่องของระดับน้ำเมื่อวานนี้ สาม กรกฎาคมในช่วงเวลาประมาณ เก้านาฬิกานะครับ
ที่ห้องโถงสามที่ถูกตั้งเป็นกองบกส่วนหน้ามีระดับน้ำอยู่ที่เจ็ดเซนติเมตรนะครับ
โดยจุดดำน้ำลดลงเหลือเพียง สิบเก้า เซนติเมตรนะครับ
ต่อมา เก้านาฬิกาสี่สิบห้า นาทีนะครับหน่วยซิลได้เริ่มดำเนินการติดตั้งสายโทรศัพท์สื่อสาร
จากห้องโถงสามถึงเนินนมสาวเพื่อให้ทั้งสิบสามชีวิตได้พูดคุยกับญาติที่รอคอยอยู่ด้านนอก
ช่วงเช้าเนี่ยยังเป็นช่วงของการติดตั้ง แล้วก็ตลอดทั้งวันเมื่อวานนี้ก็เป็นช่วงของการติดตั้งแหละนะครับ อือฮึค่ะ
นาฬิกาห้าสิบแปดนาทีครับทีมกู้ภัยได้ลำเรียงขวดอากาศเข้าไปสนับสนุนการช่วยเหลือที่ห้องโถงสาม
จากนั้นไม่นานครับสภาพอากาศที่ถ้ำหลวงก็เริ่มมีฝนตกลงมาเล็กน้อย
แต่ระดับที่ห้องโถงสามระดับน้ำยังอยู่ในระดับคงที่เช่นเคยนะครับ
ส่วนช่วงบ่ายค่ะบ่ายโมงสิบห้านาทีนะคะที่บริเวณโถงสามเนี่ยก็มีขวดอากาศอยู่ในพื้นที่รวมทั้งหมดเจ็ดสิบเอ็ดขวด
หน่วยซิลเขาก็เริ่มที่จะขนย้ายพวกขวดอากาศตรงนี้ไปติดตั้งตลอดเส้นทางจนถึงจุดเนินนมสาว
คือก่อนหน้านี้คุณผู้ชมจะเห็นการปฏิบัติภารกิจของหน่วยซิลแล้วเขาจะติดตั้งทุกระยะ ยี่สิบห้า เมตร
แล้วก็เมื่อมีการประเมินสภาพอากาศรวมถึงระดับน้ำในถ้ำแล้วเนี่ยนะคะ
คณะทำงานก็เลยตัดสินใจส่งเจ้าหน้าที่เข้าไปติดตั้งระบบสูบน้ำเพิ่มเติมที่บริเวณโถงสอง
จะได้เพิ่มประสิทธิภาพในการระบายน้ำให้เร็วมากยิ่งขึ้น
ส่วนตอนหกโมงเย็นเนี่ยก็มีรายงานมานะ บอกว่าติดตั้งสายโทรศัพท์ไปถึงจุดสามแยกละ
แล้วก็กำลังที่จะดำเนินการต่อไปจนถึงจุดเนินนมสาวที่น้องเขาอยู่ตรงนั้นนั่นเอง
เราก็ลุ้นนี่แหละฮะปฏิบัติการในการติดตั้งสายโทรศัพท์ติดตั้งโทรศัพท์ให้เด็กได้คุยกับพ่อแม่ผู้ปกครอง
เพราะว่ามีการคาดการณ์ว่าเมื่อคืนที่ผ่านมาเนี่ยจะติดตั้งเสร็จ แล้วก็น้องๆ จะได้วิดีโอคอลได้คุยโทรศัพท์เห็นหน้าเห็นตาพ่อแม่นะคะ
ยังดำเนินการอยู่นะมันไม่ใช่เรื่องง่ายเหมือนกัน
ต้องเดี๋ยวเราต้องรออัปเดตเช้านี้ว่าสรุปเมื่อคืนเป็นยังไงด้วยนะคะ
แล้วก็ในเวลาสามทุ่มนะครับพบหน่วยซิลยืนยันนะครับว่าเด็กทีมหมูป่าทุกคนสบายดี
โดยมีหน่วยซิลเจ็ดนายเข้าไปอยู่เป็นเพื่อนด้วยพร้อมพูดติดตลกด้วยนะครับ
คงกำลังสนุกสนานกันอยู่ขอให้ไม่ต้องเป็นห่วงเขาบอกตอนนี้
เด็กก็โอ้โหมีเพื่อนแล้วนะครับแล้วก็ฝึกว่ายน้ำกับหน่วยซิล
ก็ต้องมีการสอนยุทธวิธีต่างได้พูดคุยกันเยอะเลยนะครับ
ภาพรวมตลอดทั้งคืนนะฮะเมื่อวานนี้ก็จะมีเจ้าหน้าที่ปฏิบัติงานในถ้ำ
รวม เจ็ดสิบหก คนครับแบ่งเป็นหน่วยซิลแล้วก็ทีมแพทย์ที่จุดเนินนมสาว
จำนวนเจ็ดคนในการดูแลน้องอย่างใกล้ชิด
ซิลประจำห้องโถงสามจำนวนเก้านายนะครับ
แล้วก็ทีมดำน้ำทั้งไทยต่างชาติประจำอยู่ที่ห้องโถงสอง
รวมอีกหกสิบนายนะครับ
แปลว่าตอนนี้น้องทั้งสิบสามคนเขาไม่ได้อยู่กันเอง
สิบสาม คนนะเขายังมีหน่วยซิลไปอยู่เป็นเพื่อนเจ็ดนาย
แล้วก็หนึ่งในนั้นคือคุณหมอหนึ่งนายแล้วแล้วก็มีพยาบาล
ที่เป็นพยาบาลเวชศาสตร์อีกหนึ่งคนนะคะ